คืบหน้านะครับวัยรุ่นที่พัทธลุงอะที่ไล่ยิงขึ้นฟ้าปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
จบไหมคะ มามอบตัวหนึ่งนะครับแต่ที่ยังไม่มอบตัว
ตำรวจบอกว่าได้ยินข่าวไทยรัฐทีวีแล้วถ้ายังไม่มานะ

โอ้โห คนที่นั่นเขากลัวกัน ครับ
ส่วนคนจังหวัดอื่นถามหันหน้าคุยกันเองยิงทำไมวะ
นั่น เออเนี่ยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ครับรถกระบะสองคันเห็นไหมอ่านไปแล้วสีแดงคันสีเทาคันอ่านเนี่ยฮะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่รู้นึกอะไรขึ้นมาเขาบอกยิงขึ้นฟ้า
ถ้าถ้าไม่ตั้งใจนับก็สักสิบนัดถ้าตั้งใจนับก็สักยี่สิบนัดได้
เหตุเกิดแถวหน้าร้านอาหารริมถนนมโนราใจกลางเมืองพัทธลุงครับนะครับ
ตรงนี้มีร้านอาหารมีสถานบันเทิงเพียบ
ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นตกใจกลัว
ล่าสุดหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเข้ามอบตัวแล้ว
ที่สพเมืองพัทธลุงนะครับชื่อนายพิชากรเกิดวันอายุสิบเก้าปี
มีปืนพกออโตมิติกขนาดเก้ามิลลิเมตรด้วย
ตำรวจยังเข้าตรวจยึดรถกระบะสี่ประตูสีแดง
ทะเบียนกไก่ต่อเต่าแปดหกหนึ่งเจ็ดพัทธลุง
คันที่ใช้ก่อเหตุซึ่งรถกระบะคันนี้นะครับ

ในพื้นที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
เบื้องต้นนายพิชากรเนี่ยเล่าบอกว่า
ไปเที่ยวกับเพื่อนนะพี่ดื่มเสร็จก็ออกจากร้าน
ออกจากร้านก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอ้าวแล้วเองยิงทำไม
ผมขนองครับพี่ ตำรวจแจ้งสามข้อหากับการขนองครับ
พกปืนในที่สาธารณะใช้ปืนโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็นะครับพกปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ผลตำรวจตรีตานิดรามดิตท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรพัทธลุงครับ
ท่านบอกว่าขณะนี้รู้ตัวแล้วนะสี่คนอยู่ระหว่างการไล่ล่ายืนยัน
ท่านยืนยันว่าจะไม่ปล่อยให้คนร้ายลอยนวลอย่างแน่นอน
จะดำเนินคดีให้ครบทุกคน
ส่วนรถกระบะแบบแคปสีแดงที่เอามาใช้ก่อเหตุนะครับ
เป็นรถของนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอป่าพยอมหรือไม่นั้น
อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนครับ
ส่วนกรณีที่พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพาน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีหนังสือสั่งการให้ท่านภูมิกับ

เป็นการเรียกไปเพื่อวางมาตรการป้องกันเชิงลุก
ป้องกันปราบปรามการนำอาวุธปืนสงครามมาก่อเหตุในเมืองนะครับ
ไม่ได้เรียกไปทำโทษนะนะฮะท่านขอชี้แจง
เนื่องจากคือพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษ
ควบคุมพิเศษเรื่องอะไรอะคือที่นี่ต้องยอมรับครับ
มือปืน อืม โอ้ถูกต้องน้องดอม มีครับมีปืนมือปืนรับจ้าง
แล้วก็มีผู้มีอิทธิพลอยู่เป็นจำนวนมากครับ